ติดตามข่าวกันต่อช่วงนี้มาดูที่เรื่องของพลังงานกันหน่อยคุณผู้ชมครับ
หนึ่งในโครงการด้านพลังงานแบบสมาร์ทกริดที่ประสบความสำเร็จก็คือ
ซึ่งเขาก็ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จนะครับ
ทำให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนำรูปแบบนี้ครับ
นำมาใช้กับโครงการต้นแบบที่ประเทศไทยที่แม่ห้องศรนะครับ

นำคณะผู้บริหารเดินทางไปศึกษารายละเอียด
ก่อนตัดสินใจว่าไทยจะเลือกแนวทางไหน
ในการวางแผนผลิตไฟฟ้าให้สอดคล้องกับนโยบายไทยแลนด์
ภายใต้หลักการสำคัญคือการประหยัดพลังงาน

เช่น การคัดแยกขยะเพื่อนำไปใช้ผลิตพลังงาน
นอกจากนี้ยังมีจุดชาร์จกระแสไฟฟ้า
ให้รถยนต์ของผู้ที่พักอาศัยภายในโครงการ
โครงการนี้ถือเป็นต้นแบบที่กรฟภ.

เพื่อประยุกต์ใช้กับโครงการนำร่องในประเทศไทย
การไฟฟ้าฝ่ายผลิตเองก็มีโครงการที่ไปทำทดลองทำ ที่แม่ฮ่องสอนเช่นกัน
จะเป็นลักษณะของของ smart grid
ซึ่งก็จะมีแหล่งพลังงานจากจากหลากหลายเช่น
ของเราเองเนี่ยก็จากโซล่าเซลล์ จากพลังน้ำขนาดเล็ก
จากโรงไฟฟ้าดีเซลเสริมเข้ามา
นะครับ แล้วก็ตัวตัว grid รวมทั้งการ โหลดที่จะใช้ในกลุ่ม
เป็นการทดลองนะครับ เพราะว่าจริงๆถ้าจะไปดำเนินการเลยเนี่ย
คงต้องรออีกระยะหนึ่งเพราะว่าต้นทุนในการดำเนินการเนี่ยค่อนข้างสูง
ส่วนโรงไฟฟ้าไฮบริดเพลลอประเทศเยอรมนี
ความหลากหลายของการเลือกใช้พลังงาน
และเป็นโครงการที่ทดสอบการนำพลังลมส่วนเกินมาใช้
ในการแยกไฮโดรเจนออกจากน้ำเพื่อเก็บมาเป็นเชื้อเพลิง
โดยมีพลังงานผสมในการผลิตกระแสไฟฟ้า
ทั้งพลังลม พลังความร้อน และไบโอแก๊ส
การผลิตไฟฟ้าในรูปแบบนี้ยังมีต้นทุนสูงมาก
เหมาะกับพื้นที่ขนาดเล็ก
แต่อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเป็นโครงการในลักษณะที่เป็นโครงการวิจัยเหมือนกัน
เป็นโครงการต้นแบบ ซึ่ง ความคุ้มทุนเนี่ยมันมันก็ยังน้อย
เพราะว่าจากการสอบถามมาเนี่ย ค่าไฟเฉลี่ยที่เขาได้เนี่ยประมาณ เก้า บาทกว่าเกือบ สิบ บาท
ในขณะที่ไฟฟ้าที่ขายขายประชาชนเนี่ยสิบสามบาทซึ่งจะเห็นว่าสูงมากนะครับ
การศึกษาดูงานในยุโรปและสแกนดิเนเวียทำให้พบว่า
ที่สามารถมีพลังงานทางเลือกได้นั้น อันดับแรกต้องมีกำลังการผลิตมากกว่าความต้องการใช้ไฟฟ้าสูงสุดอย่างน้อยร้อยละ
นอกจากนี้ต้องมีแผนพลังงานสำรองคือเชื่อมโยงกับกริดในภูมิภาคได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ซึ่งประเทศไทยยังไม่มีเสถียรภาพเพียงพอในทั้งสองปัจจัย
แผนโรงไฟฟ้าหลักของกอพเนี่ยก็อาจจะต้องปรับเปลี่ยนบ้าง
จะเพิ่มสัดส่วนของพลังงานทดแทนจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ
ซึ่งไปเพิ่มตรงนั้นก็คือก็ต้องมาลดสัดส่วนในในในส่วนของพลังงานไอ้พลังงานหลักในส่วนของโรงใหญ่
ในส่วนของโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่เนี่ยลดจำนวนลง เท่าที่จำเป็น
การปรับแผนการผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังงานทดแทนเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาล
โดยโรงไฟฟ้าพลังงานทดแทนที่จะจ่ายไฟฟ้าเข้าระบบต้องเป็นโรงไฟฟ้าที่พึ่งพาตัวเองได้
คือสามารถจ่ายไฟฟ้าได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
การหาแหล่งพลังงานทดแทนใหม่เป็นส่วนสำคัญมากนะครับ
ซึ่งประเทศไทยเองก็ต้องมีการรองรับเพื่อความมั่นคงด้านพลังงานของไทยในอนาคตด้วยครับ